ด้านหลังของเราระทึกไฟไหม้แคมป์คนงานวอดสามสิบห้อง

แล้วเขามีห้องพักเป็นแคมป์คนงานประมาณสักห้าสิบกว่าห้อง
แล้วไฟมันไหม้แล้วมันลุกลามไฟ
คือกลุ่มควันสีดำมันพวยพุ่งขึ้นไปเนี่ย
โอ้ยคนงานก็วิ่งกันอุตลุดนะคุณผู้ชม
ดับพงดับเพลิงก็มานะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวาน
แคมป์พักคนงานก่อสร้างซอยประชาสามัคคี
ถนนคู่สร้างประชาอุทิศ
คือต้องบอกว่าแคมป์คนงานแคมป์นี้ใหญ่มาก

มีห้าสิบหกห้องแล้วเขาใช้ไม้อะไรทำ
ไม้ต้นสนแล้วก็จะเป็นสังกษีเนอะ

กั้นเป็นห้องห้องมุงหลังคากันไปนะฮะ

เจ้าหน้าที่รถดับเพลิงก็ไปสิบห้าคันนะครับ
ระงับเหตุที่มันกำลังไหม้แบบนี้

มันก็ไหม้ไปพื้นที่มันก็โล่งขนาดนี้นะครับ
พอลมพัดมันก็ลามลามลามลามไป
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องทำงานในการควบคุมเพลิง

ก็สามารถที่จะควบคุมเพลิงได้นะครับ

เพราะคนงานกลับไปต่างจังหวัด
แต่ว่าเคราะห์ดีเหตุการณ์ทั้งหมดถึงแม้จะไหม้เยอะขนาดนี้
ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
เบื้องต้นพบว่ามีห้องพักถูกไฟ
ไหม้ไปยี่สิบหกห้องจากห้าสิบหกห้อง
แต่ที่มันสูญเสียคืออะไร
คือในแคมป์คนงานนี้เขาเลี้ยงไก่ชนเอาไว้
ไก่ชนถูกไฟคลอกตายไปสิบกว่าตัว

เกรียมขนาดนี้มันก็หนีไม่ได้อยู่แล้วนะ
แล้วแต่ละตัวเนี่ยมูลค่าเป็นหมื่น
คือเขาเลี้ยงไว้ชนกันนะคุณผู้ชม
ทีนี้คนงานที่เห็นเหตุการณ์ชื่อว่า

แคมป์นี้อยู่กันมาสามปีแล้ว

หมู่บ้านหรูแห่งหนึ่งนะฮะ

นะครับส่วนตัวคุณสุนีเองเนี่ย

เขาได้ยินเสียงเด็กร้องตะโกนออกมา
ไฟไหม้ไฟไหม้คือเด็กวิ่งออกมาเนอะนะ

ห้องที่ต้นเพลิงเนี่ยน่าจะเกิดจาก

ความเสียหายก็ประมาณสักหนึ่งล้านบาทได้

เดินเป็นระเบียบเรียบร้อยมันร้อนด้วย
อะไรด้วยมันก็ช็อตเกิดไฟไหม้ขึ้นมาได้นะครับ